ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งวัยสามสิบเก้าปี
เธอแบบโอ้โหตัดสินใจกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วลอยคออยู่นะคะ
เพราะว่าเธอโดนแก๊งดาวรถตามทำร้าย
เธอบอกว่าเธอโดนซ้อมจนน่วมแบบอุจจาระราดเลย
เลยตัดสินใจหนีตายด้วยการกระโดดน้ำลงแม่น้ำเจ้าพญา

โอ้โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชมแทบเป็นนาทีชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ
เฮือกสุดท้ายที่แบบโอ้โหมีพลเมืองดี

เหมือนกับอ่อนแรงมาก
แล้วก็พยายามที่จะแบบตะเกียกตะกายขอความช่วยเหลือแบบนี้
ภัยต้องมีการแบบใช้เชือกรัดแขนเอาไว้
ไม่ให้เธอแบบหลุดลงไปในน้ำอะนะคะ
ก่อนจะมีการประคองร่างเธอขึ้นมาบนฝั่ง

คือแทบจะหมดลมหายใจคือแบบเธอหายใจโรยดินแล้วก็อ่อนแรงมาก
มีบางช่วงบางตอนเห็นบอกว่าสำลักน้ำแทบจะอาเจียน
ตามร่างกายก็มีรอยพกช้ำดำเขียวบาดแผลไปหมดเลยนะคะ
นี่คือนาทีปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมูลนิธิโปเต็กตึง
จุดสำโรงใต้ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
จุดเกิดเหตุที่เจอสาวคนนี้ลอยคออยู่
อยู่ที่บริเวณใกล้กับวัดบางย่าแพรกของอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
พอไปถึงเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยเหลือแบบนี้แหละ
ด้วยการโยนเชือกลงไปแล้วก็นำตัวเธอขึ้นมา
ต้องบอกว่าเธอเนี่ยนะคะเหมือนกับลอยคออยู่ในแม่น้ำ
เพื่อที่จะหนีตายจากแก๊งดาวรถ
แก๊งดาวรถนี้ทำร้ายร่างกายเธออย่างหนักหน่วง
แล้วก็เหมือนกับซ้อมจนกระทั่งอุจจาระราดเลยนะคะ
เธอก็พยายามที่จะลอยคออยู่ในแม่น้ำยาวนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็ว่ายน้ำมาไกลกว่าห้าร้อยเมตรค่ะ
ทีนี้จากการสอบถามเบื้องต้นทราบชื่อแล้วนะคะ
ผู้หญิงคนนี้คือนางสำเนียงเป็นชาวจังหวัดนครพนมค่ะคุณผู้ชม
บาดแผลเธอเนี่ยโอ้โหลองไล่เลียงดูดิ

คือมีบาดแผลตามขาซ้ายฟกช้ำตามลำตัวค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องแล้วก็ซี่โครงที่แบบโดนต่อยโดนซ้อมอะค่ะ
เธอเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าแทบจะแบบเกือบตาย
เพราะว่าโดนแก๊งเงินดาวเนี่ยทำร้ายร่างกาย
ทีนี้ตัวนางสำเนียงเล่าให้ฟังอีกด้วยว่า
เธอเองเนี่ยไม่มีเงินติดตัวสักบาทเดียวเลยนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคือเหมือนกับเตรอยู่ในพื้นที่แถวแถวสนามหลวงกทมนี่แหละ
เพราะว่ามีเพื่อนแนะนำให้รู้จักกับผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่ง
อันนี้คือต้นเหตุเลยนะคะผู้ชายผู้หญิงคู่นึงเนี่ย
จ้างให้เธอเปิดบัญชีเพื่อใช้ในการดาวน์รถมอเตอร์ไซค์
และด้วยความที่ว่าเธอไม่มีงานทำ
ก็เลยเออหาเงินหารายได้ทางอ้อมหน่อยนะคะ
ก็เลยตัดสินใจตกลงเปิดบัญชี
เพื่อให้สองคนนั้นเนี่ยชายหญิงคู่นั้นใช้ในการดาวน์รถมอเตอร์ไซค์

ก็พาเธอไปตะเวนตามร้านขายมอเตอร์ไซค์ต่างๆ

ไฟแนนซ์ในการกู้หรือว่าในการซื้อรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มันไม่ผ่านไม่สำเร็จไม่สามารถซื้อรถมอเตอร์ไซค์ได้
เธอก็เลยเหมือนกับพยายามที่จะต่อลองให้เปลี่ยนรุ่นรถมอเตอร์ไซค์ไหม

แต่สุดท้ายเหมือนทำให้ผู้หญิงผู้ชายคู่นั้นที่อยากจะดาวน์
อยากจะซื้อมอเตอร์ไซค์ไม่พอใจเธอค่ะ
แล้วก็เหมือนกับพาเธอขึ้นรถเก๋งคันสีดำ

ต่อยเธอไม่ยั้งจนกระทั่งอุจจาระราด
แล้วก็ไล่เธอลงจากรถให้มาล้างก้น

ทีนี้เธอก็เลยอาศัยจังหวะนั้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมพยายามที่จะหนีตายด้วยการ
เหมือนกับลัดไปที่บริเวณป่าชายเลน
แล้วก็วิ่งกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพญา
ลอยคอขอความช่วยเหลือจนกระทั่งมีเรือผ่านมาเห็น
แล้วแจ้งกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ

ขอบคุณค่ะ อืมหนูไม่มี
ตังค์ในกระเป๋าบาท ไม่รู้มีตังค์กินข้าว

หางานให้เปิดบัญชีเขา เดือนหนึ่งเขาจะให้ห้าร้อยหนูไม่มีเงิน ก็เลยว่าเออ หนูก็ไม่รู้หนูก็คิดว่าหนูเปิดเสร็จแล้วหนูก็คงจะไปไปไป ไปไออืม อ๋อ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหเสียงเธอนี่แบบชาวเน็ต
คุณผู้ชมหลายท่านที่ดูในออนไลน์ถามมาเลยว่า
พฤติกรรมของคนก่อเหตุเนี่ยสาบานว่านี่คือคน
สาบานว่านี่คือคนคืออมหิตโหดเยี่ยมเหลือเกิน
อย่างไรก็ตามถ้าเธอโดนทำร้ายอย่างที่กล่าวอ้างจริง
วอนตำรวจในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการตามตัวคนก่อเหตุชายหญิงคู่นี้หน่อยนะคะ
เชื่อว่าน่าจะมีหลักฐานวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
เอาเบื้องต้นเจ้าหน้าที่มีการนำตัวผู้หญิงเคราะห์ร้ายคนนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
เพื่อที่จะตรวจร่างกายแล้วก็รอให้เธออาการดีขึ้น
รวบรวมสติได้ก่อนจะมีการสอบปากคำเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ